อีกหนึ่งเรื่องฮือฮากันมาก เขาบอกว่าต้นไผ่ออกลูก
ออกลูกได้หรือเปล่าปกติเราเห็นแต่แบบใบไผ่หน่อไผ่ หน่อ ไม้ ออกห อืมออก หน่อ
ชาวเน็ตก็แบบเฮ้ยนี่มันเป็นลางร้ายหายนะ
แบบคำสุภาษิตโบราณว่ากันว่าหรือเปล่านะคะ นี่คือภาพต้นไผ่ที่โลก
โซเชียลแห่แชร์กัน คนโพสต์เขียนข้อความว่า โบราณกล่าวไว้ว่า
ยุคไหนบ้านเมืองอยู่ไม่เป็นสุขเกิดความแห้งแล้ง
ข้าวยากหมากแพง ต้นไผ่จะออกลูกให้เห็น ผู้เฒ่ากล่าวไว้ แปลกดีเนอะ
แบบนี้โพสต์ภาพอุ้ยชาวเน็ตเห็นตื่นตกใจกันใหญ่เลยนะคะ
ก็บอกว่านี่มันจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้บ้านเมืองดูไม่สงบเป็นลางร้ายอะไรหรือเปล่า
แน่นอนมีคนหลงเชื่อกันเยอะนะคะ ล่าสุดอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์วิทยาตาสว่างเนี่ย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็โพสต์ Facebook ให้ข้อมูลชัดเจนค่ะ บอกว่าต้นไผ่ออกดอกติดผลเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตามธรรมชาตินะคะ
ถามกันมาเยอะว่าจริงไหมอาจารย์เจตบอกแบบนี้ ครับ มันเป็นลูกของต้นไผ่จริง ๆ
แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวบอกเหตุอาเพศอะไร แต่ยุคแห้งแล้งข้าวยากหมากแพงเนี่ย
ยุคนี้จริงๆด้วยครับ มีปิดท้ายเอาไว้นะคะ สรุปแล้วไม่ใช่เรื่องแปลก
ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ว่านานๆทีจะเห็น ไม่ได้เป็นลางร้ายแต่อย่างใดนะคะ ค่ะ
ช่วย แก้ไขข้อสงสัยให้กับหลายๆคนยังไงก็อย่าลืมเช็คก่อนแชร์กัน
ถ้าไม่รู้อะไรชัวร์ไม่ชัวร์มาเช็คได้ทุกๆเช้าแบบนี้นะคะ

ค่ะขอบคุณน้องเฟื่องด้วยนะคะ